เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ไม่ใช่เชื้อโรคนะ ช่วงนี้ใครอยู่สมุทรสาครทำใจนิดนึง
ใครเป็นบุคลากรทางการแพทย์ทำใจนิดนึง ล่าสุดหลังทางจังหวัดสมุทรสาครล็อกดาวน์
ทำให้ร้านอาหารต่างๆไม่สามารถนั่งกินได้หลายๆร้านก็ปิดไป
เมื่อวานดิฉันอยู่เวรแถวโรงพยาบาล ดิฉันก็ หาของกินยากอยู่แล้ว
ก็เลยขับรถไปวงเล็บร้านไก่ทอดเจ้าดังร้านหนึ่ง แต่ด้วยความที่อยู่เวร
ก็เลยใส่ชุดหมออยู่เวรไปด้วยไปซื้อของจะมากินที่หอ
ไปถึงร้านที่ห้างแห่งหนึ่งที่บ้านแพ้วสมุทรสาคร มีเจ้าหน้าที่ให้เซ็นชื่อและเบอร์โทร
แล้วก็ถามด้วยน้ำเสียงแข็งว่าพี่ทำงานโรงพยาบาลเหรอคะ แผนกอะไร อืม
ก็เลยตอบไปว่าแผนกเด็กมีอะไรเหรอน้องเขาก็ตอบกลับมาว่า
ถ้าพี่ทำงานแผนกนั้นจะไม่ให้เข้าได้ยินแบบนี้เนี่ยถึงกับจุกนะฮะ
คุณหมอบอกนะครับแล้วก็บอกว่าไม่มีใครอยากสัมผัสคนไข้โควิดหรอก
แต่ถ้าพนักงานร้านไก่ทอดร้านนี้ติดโควิดไปโรงพยาบาล
ก็ไม่มีใครปฏิเสธการรักษานะเพราะทุกคนมีจัญญบันนะครับ
แต่ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเห็นทุกคนที่เท่าเทียมกัน
ขอวอนว่าอย่ารังเกียจกันประมาณอย่างนี้
โอ้โหจากนั้นก็มีการแชร์คอมเมนต์อะไรกันไป
เยอะแยะไปหมดนะครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะ วันเดียวกันนะครับ
เรามีมาตรการในการคัดกรองลูกค้าก่อนเข้าใช้บริการในสาขา
ด้วยการตรวจวัดอุณหภูมิและขอความร่วมมือให้ลูกค้าทุกท่าน
ใส่หน้ากากอนามัยก่อนเข้าใช้บริการ
ซึ่งต้องขออภัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ได้ส่งเรื่องไปยังฝ่ายที่ดูแลเพื่อทำการตรวจสอบต่อไปเรียบร้อยแล้ว
เพื่อขอเข้าพบคณะแพทย์และพยาบาลเพื่อขออภัยสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพื่อชี้แจงเรื่องการสื่อสารของพนักงานในสาขาที่ให้บริการนะครับ
เขาก็ยืนยันว่าต้อนรับลูกค้าทุกคนโดยใช้มาตรการในการคัดกรองลูกค้าก่อนเข้าใช้บริการตรวจวัดอุณหภูมิ
ลงทะเบียนเข้าออกผ่านแอปไทยชนะนี่นะฮะเรื่องราวนี้ก็นี่ครับภาพล่าสุดนะฮะ
ก็สามารถที่จะทำความเข้าใจกันได้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็มาแสดงการขอโทษส่งกำลังใจผ่านไก่ทอดสองร้อยชิ้น
อบเป็นของขวัญให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ คุณผู้ชมคะคือเราก็ต้องระวังค่ะ
มาตรการทางด้านสาธารณสุขทุกอย่างคือต้องเคร่งครัดจริงๆแต่ก็อย่าทำให้มันกลายเป็นเรื่องของกระทบกระเทือนจิตใจอย่างที่เรื่องที่คุณภาคภูมิเล่าไปอะนะ